ทะเลาะกับแฟนใหม่ของอดีต

แต่เขาเลิกกับแฟนเขาเนี่ยห้าปีแล้ว
แต่ไปเห็นว่ามีผู้ชายคนหนึ่งไปคบกับแฟนเขา

ท้าทายในเฟซบุ๊คด้วยความเป็นลูกผู้ชายขอ

แทงกันถึงขั้นกับเลือดตกยางออก

เหตุการณ์มันเกิดขึ้นที่บ้านเลขที่หกสิบทับสาม

อายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นอาสาสมัครกู้ภัย

แล้วก็นำตัวเขาไปส่งโรงพยาบาล

ก็เอามือพยายามกดที่แผลห้ามเลือด
ที่บริเวณสีข้างด้านซ้ายของตัวเองนะฮะ

คนที่แทงคือนายสุกรีเจริญศักดิ์
เป็นเด็กท้ายบ้านอยู่ที่ตำบลเมืองขี่รถมากับเพื่อนหนึ่งคน
อยู่ที่อำเภอเมืองครับนายสุกรีเนี่ยใช้มีดปลายแหลมแทงเขา
ไปฟังเสียงคนเจ็บเขาเล่านะฮะ
คือแฟนเขาเคยเป็นแฟนเก่าผมที่อดีตซ้อนอดีตเลยนะ
ถูกต้องแล้วเลิกกันมาห้าปีแล้วอะเอาตอนสัมภาษณ์ไปก็ทำแผลไปก็เจ็บไปนะ อยู่
นักข่าวเราก็คงไม่ได้ข่าวอะเนาะ
ทางด้านของทีนี้ก็เลยสอบสวนทราบว่าทั้งทั้งผู้ก่อเหตุและคนโดนแทงเนี่ย
ผู้ก่อเหตุคือนายสุกรีเนี่ยเป็นแฟนใหม่ของอดีตแฟนสาวเขา
อันนี้คือรอยคราบเลือดเหรอคะเช็ดก่อนไหม

เลิกกันไปห้าปีแล้วกับนายวรชัยนะฮะ
ขณะที่นายสุกรีเนี่ยเขาบอกว่าขี่รถจักรยานยนต์มากับเพื่อนชื่อในเติร์ก
พอถึงบ้านนายวิราชัยเรียกออกมาเคลียร์ที่หน้าห้อง
ทั้งสองฝ่ายออกมาเคลียร์ก็มีการชกต่อยมารุมมาตุ้มกันแป๊บหนึ่งนะฮะ

ส่วนคนที่มาคือนายสุกรีเนี่ยมีมีดพกสั้นติดตัวมา
แล้วก็ใช้มีดแทงที่บริเวณใต้ราวนมของนายวรชัยไปนะฮะ
แล้วก็สุดท้ายนายสุกรีกับเพื่อนก็หลบหนีไป
ล่าสุดนายวรชัยอยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
เพราะว่าบาดแผลก็ไม่ได้ลึกมากคุณหมอก็เย็บให้สี่เข็ม
ตอนนี้ตำรวจสภเสม็ดกำลังเร่งหาบ่อแสนายสุกรีกับนายเติร์ก
ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
เลิกกันห้าปีแล้วก็ยังไปเจอกันไปท้าทายกันแบบนี้แหละ